ติดตามกันต่อกรณีลิงเก็บมะพร้าวนะคะ
เพราะว่าทางล่าสุดเนี่ยกระแสข่าวที่พีต้า
มีการสั่งแบนกะทิไทยเหตุใช้ลิงเก็บมะพร้าว
บอกว่านี่คือการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
ล่าสุดสำนักข่าวเกียวโดนะคะที่ประเทศญี่ปุ่น
ลงพื้นที่ไปสำรวจเลยนะคะ
ไปบุกพิสูจน์ข้อที่จริงเลยที่จังหวัดชุมพรว่าเอ้ย
เนี่ยทารุณกรรมอย่างที่เขามองจริงหรือเปล่า
แล้วก็ลงไปถึงที่ไปเก็บข้อมูลแบบนี้เลยนะคะ
สำนักข่าวเกียวโดในประเทศญี่ปุ่นพร้อมล่ามค่ะ
เดินทางไปเลยค่ะที่หมู่บ้านบางมั่น
ในตำบลนาพญาอยู่ในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ บุกไปพิสูจน์ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของลิงกังที่ขึ้นมะพร้าวเนี่ยนะคะที่กำลังเป็นประเด็นส่งปัญหากระทบต่อการค้าระหว่างประเทศ
จากกรณีองค์กรมนุษย์เพื่อการปฏิบัติต่อสัตว์อย่างมีจริยธรรมหรือพีต้า
ที่เขาออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอรายงานอ้างค่ะ
ว่าประเทศไทยมีการบังคับให้ลิงกังทำงานเหมือนกับใช้เครื่องจักร
ให้ไปขึ้นมะพร้าววันละนับพันลูก

อันนี้ส่งผลให้ห้างสรรพสินค้าหลายแห่งในประเทศอังกฤษ
และยุโรปสั่งเก็บกะทิและผลิตภัณฑ์มะพร้าวออกจากห้าง
แล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้ด้วย
การลงพื้นที่ของสำนักข่าวดังกล่าวในประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยนะคะ
สะท้อนให้เห็นว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นปัญหาดังในระดับโลก
ส่งผลต่อผลผลิตมะพร้าวในประเทศไทย
ซึ่งจังหวัดชุมพรเนี่ยมีพื้นที่ปลูกมะพร้าวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมากกว่าหนึ่งแสนไร่
ทีนี้การลงพื้นที่ของนักข่าวสำนักข่าวเกียวโดคนนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาไปคุยกับชาวสวนมะพร้าวเลย
ไปคุยผ่านล่ามว่า วันนี้เขาจะไปดูพิสูจน์

ว่าการฝึกสอนลูกลิงกังให้เก็บมะพร้าวเนี่ย
กับการที่ลิงกังขึ้นไปเก็บมะพร้าวจริง

คือไปคุยกับคนที่ดูแลลิงกัง
ไปดูถึงวิธีการให้ลิงขึ้นไปเก็บมะพร้าว
เลี้ยงดูลิงกังหลังจากเสร็จมะพร้าวเสร็จเก็บมะพร้าวเสร็จเนี่ย

ผลสรุปออกมาก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญา
แล้วก็วิถีชีวิตดั้งเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าลิงกังเนี่ยก็ถูกฝึกถูกหัดเรียนรู้ หน้าที่ของตัวเอง
วิ่งเก็บลูกมะพร้าวด้วยความชำนาญตามที่มีการฝึกฝนมา
ใช้ภาษาที่สื่อสารเข้าใจกันค่ะ
ไม่มีการบังคับทุบตีแต่อย่างใด
ที่สำคัญค่ะนอกเหนือจากนั้นเขามีความผูกพัน
มีการเอื้ออาทรระหว่างคนกับลิงด้วย
ถือเป็นภูมิปัญญาวิถีชีวิตของคนไทยนะคะ

และเดี๋ยวเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปเสนอข่าวนี้

ได้รับรู้ว่าเขาลงพื้นที่แล้วเขาไม่เห็นอะไรกับตาตัวเอง

จากนายเสน่ห์คงสุวรรณประธานชมรม
ผู้เลี้ยงลิงกังขึ้นมะพร้าวที่ชุมพรนะคะ
เขาบอกเลยว่าการเลี้ยงลิงกังขึ้นมะพร้าวเนี่ยมีมานานแล้วค่ะ
มีตั้งแต่ปู่ย่าตายายสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
เลี้ยงดูลิงกังไม่ได้จับมาจากป่าธรรมชาติ
เพราะว่าลิงกังเป็นสัตว์คุ้มครองตามพรบสงวน

สำหรับลิงกังที่ใช้ขึ้นมะพร้าวในทุกวันนี้นะคะ
มีการขยายพันธุ์มาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีการขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้ว
ทีนี้พอเขาเติบโตมาก็จะมีการฝึกหัด
ให้ปั้นเนี่ยค่ะปั้นแบบนี้นะคะปั่นลูกมะพร้าวเนี่ยนะคะ

ที่สำคัญค่ะเขารู้ภาษาเขารู้หน้าที่
เขารู้วิธีการสื่อสารกันระหว่างการทำงาน
ทีนี้พอเขาอายุได้สามปีเนี่ยนะคะก็จะนำไปขึ้นมะพร้าว
ละวันค่ะเขาจะขึ้นมะพร้าวตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็น

กินอาหารเช่นเดียวกับเจ้าของเหมือนกันเลย
ลิงกังหนึ่งตัวจะขึ้นมะพร้าวได้ประมาณสามร้อยลูก
บางคนค่ะเขามีลิงกังสองสามตัวโอ้โหอันนี้ขึ้น
ขึ้นไปบนต้นมะพร้าวได้นับพันลูกเลยนะคะ
กลับมาถึงบ้านเจ้าของก็จะเลี้ยงดูเอาใจใส่อย่างดี

จัดหาอาหารให้กินอย่างดีสร้างที่อยู่ให้หลับให้นอนตอนกลางคืน
พักผ่อนอย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ